เอาเราไปที่จังหวัดแพร่ครับคุณผู้ชม
รอปภคนนี้เป็นผู้หญิง

เจอศพในห้องครับคุณผู้ชมครับ

เข้าไปแล้ว สิบเอ็ดนาฬิกา

ตำรวจสพเมืองแพร่ครับเข้าตรวจสอบ

จากผู้สูงอายุท่านหนึ่งคุณยาย

นางสาวเมลานีพิมพ์ดีอายุ
นอนตะแคงเสียชีวิตอยู่บนที่นอนคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
อยู่ระหว่างแปดถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยตัวแข็งหมดแล้วล่ะนะนะครับ
เบื้องต้นนะครับทราบว่าผู้ตายเป็นรอปภของห้างดังแห่งหนึ่งครับ
ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
มีเครื่องดื่มเป็นน้ำหวานนะแล้วก็หมาล่าปิ้งย่างอยู่ปลายเท้า
ส่วนของมีค่าโทรศัพท์มือถืออะไรก็ยังอยู่ครบ
สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวกำเริบครับ
เครือวันราชวังในอายุหกสิบเก้าปีคุณยายที่ผมว่าเนี่ย
เล่าบอกว่าฉันเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่สองขวบพ่อแม่เขาตาย
ส่งจนเรียนจบปวสอแต่หลานอยากเรียนต่อปริญญาตรี
แต่ยายบอกโอ้ ยายแก่แล้วนะนะ เองหางานทำก่อนได้ไหมอะ
หางานทำหน่อยหลานก็เลยมาเป็นรอปภครับ
ระหว่างรอสอบบรรจุเป็นพนักงานปรายศนีย์ฟังคุณยายเล่าหน่อยฮะ
ก็อยากให้เรียนต่อแต่แม่บอกว่าช่วงนี้แม่อายุนักแล้วเนาะ
อยากให้น้องทำงานไปก่อนเห็นน้อยเขาก็ไปสอบเขา นี่ก็อยากไปสมัครไปรษณีย์นะ ว่าถ้าสมัครไปรษณีย์ได้น้องก็
ปล่อยออกงาน อย่างน้อยเราก็มีเงินเงินเดือนกินซื้ออย่างกินได้อยู่นี่นะเจ้า แต่บ่คิดว่าเป็นจะมา
เพื่อนข้างห้องเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ถึงเรื่องที่เบิร์ตบอกว่ามันมีเรื่องขนลุก ครับ
เพื่อนข้างห้องพอรู้ข่าวปั๊บตกใจดูหน้าดิ ตกใจ ค่ะ
แล้วเล่าบอกว่าคืนก่อนพบศพยังได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่เลยในห้อง
แล้วคุยกันตั้งหลายคนเหมือนมีคนอยู่หลายคนตลอดทั้งคืนเลย
นี่แหละแล้วปกติผู้ตายจะอยู่ห้องคนเดียวนะครับ
หน้าห้องก็ไม่มีรองเท้านะครับ
ถ้าคนมาถ้าถ้ามีคนมายังไงดอมถ้ามีคนมาห้องรองเท้าอยู่หน้าห้องใช่ไหม อ่า เออใช่
ยกเว้นยกเว้นว่ากลัวใครเห็น กลัวเห็นก็จะหยิบรองเท้าเข้าห้องไปจอดไว้หน้าห้องครับ

พอเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงนะครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห เรื่องเล่าแบบนี้เจ้าหน้าที่ยังขนลุกเลย

อย่างน้อยต้องมีแปดชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงน่ะ
จึงสงสัยกันว่าไอ้เสียงคุยนั้นน่ะ

คือเสียงของใครครับคุณผู้ชมครับ

คือต้องเจอกับตัว นะครับจริง
ไม่งั้นมันไม่เชื่อ
แล้วคนอยู่ห้องอื่นหลังจากนี้จะอยู่ยังไง